คุณผู้ชมคะข่าวในช่วงนี้เราคุยเรื่องแอปพลิเคชันในมือถือละกัน
มันมีแอปที่ดีควรโหลดไว้แล้วแอปที่ต้องระวัง

ดูแอปที่ดีควรโหลดไว้หน่อยละกัน

เพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งเขาเตรียมที่จะคลอดแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้ว
เรื่องนี้นายทวีปวุฒิบาธุกาจิตผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เปิดเผยนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะ
หมายเลขสลากด้วยจุดจำหน่ายผู้ขายราคาที่ซื้อกับสำนักงานสลากได้
เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของการทำสลากหาย
หรือว่ามีคนมาแอบอ้างว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของสลากเมื่อถูกรางวัล
บัตรประจำตัวผู้จำหน่ายสลากที่สำนักงานสลากได้ด้วยนะคะ
คือเขาเพิ่งแจกให้กับผู้ค้าไปกว่าหนึ่งแสนใบแจกบัตรนะนะ
ให้กับผู้ค้าไปแล้วมีคำถามให้เลือกไง
ว่าได้ซื้อสลากในราคาตามที่กฎหมายกำหนดไม่เกินแปดสิบบาทไหม
หลังจากนั้นนะคะข้อมูลก็จะส่งไปที่สำนักงานสลาก
มันบอกได้เลยว่าเวลาที่เราสแกนกับพ่อค้าคนนี้

ใช่ค่ะก็มันจะตรวจสอบได้ด้วยว่า
สลากนี้ซื้อจากผู้ค้าคนไหนวันไหนเวลาไหนที่ไหน

หลังจากนี้ไม่ต้องกลัวอีกแล้วว่าจะมีเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหาย
ก็เบื้องต้นค่ะใครที่ฟังข่าวนี้แล้วสนใจ
เตรียมรอได้เลยเดี๋ยวต้นเดือนเมษายน
ก็สามารถดาวน์โหลดได้ช่วงเดือนเมษายนนะคะ
เป็นแอปดีที่ควรจะโหลดเอาไว้
พวกเราก็ชอบลุ้นกันอยู่แล้วเป็นประจำจะได้ไม่พลาด